ว่าช่วงนี้นะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะหลายกิจกรรมนะคะก็ต้องถูกงดเว้นไป
ยิ่งเรื่องเที่ยวนะโอ้โหพับโครงการไปยาวเลยค่ะ
แต่ว่าหัวใจเราเนาะอยากเที่ยวไม่เป็นไรคราวนี้เรามีเที่ยวทิพย์มาฝาก
เที่ยวทิพย์หมายถึงไปที่ไหนก็ได้ที่ใจเราต้องการคุณผู้ชมค่ะ
คราวที่แล้วเรานำเสนอผู้ใหญ่เที่ยวทิพย์ไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้เด็กๆเขาก็เที่ยวทิพย์เหมือนกัน
จินตนาการโอ้บอกเลยว่าล้ำเลิศสุดยอดค่ะไปที่บ้านแรกดีกว่า
บีน่าบุ๊กลินค่ะคนนี้ท่าทางอากาศมันร้อนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็เลยชวนกันเล่นน้ำฝาแฝดค่ะชายหญิงบีน่าบุ๊กลิน
อะทำเอาคุณนานาต้องหากิจกรรมมาให้ลูกๆทำค่ะเพื่อไม่ให้น้องเครียด
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดครัวทำอาหารลุกขึ้นมาโยกย้ายเต้นร้องเพลง
รวมไปถึงแต่งตัวนะคะประหนึ่งว่าเนี่ยเตรียมจะไปเที่ยว
จินตนาการนะต้องมานะเมื่อพูดถึงว่าจินตนาการไปเที่ยวแล้วค่ะ
งานนี้ก็เลยเกิดกับว่าเที่ยวทิพย์ขึ้นมากับครอบครัวนี้นั่นแหละ
ด้วยการเปิดสระว่ายน้ำโชว์ลีลาอันนี้ที่บ้านเขามีสระว่ายน้ำนะคะ
เออก็ดำผุดดำไหว้กันไปคุณผู้ชมค่ะเอาลูกโป่งมาลอยเต็มเลยนะ
ประหนึ่งว่าเขาเนี่ยเป็นป่าเออแมงกะพรุนหรือเปล่าอันนี้ต้องดู ดีๆ นะคะพร้อมกับบอกว่าจินตนาการเอาว่าตอนนี้เอออยู่เกาะพีพีจ้าตอนนี้อยู่เกาะพีพีจ้าเล่นน้ำไปอ้าวลูกเอ อ
นะคะนี่เลยค่ะคุณแม่จัดให้เพราะว่าน้องมะลิบอกว่าแม่หนูอยากไปเที่ยวบ้างนะคะ

เน็ตไอดอลเขาชอบทานกันต้องแบบว่า
ใส่ของมาลอยน้ำมาเป็นถาดอาหารลอยน้ำ
ปกติเขาใส่ตะก้าหวายนะ อันนี้ใส่ถาดเลยเหรอ ใช่
แล้วอาหารมื้อเช้าของน้องมะลิเป็นอะไรรู้ไหมคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีอีกบ้านหนึ่งบ้านนี้ยกให้เลยความครีเอทนะคะ

แท็กสักอย่างไม่ต้องห่วงค่ะที่บ้านสระว่ายน้ำไม่มี
ไม่เป็นไรคุณพ่อเป่าลมสระว่ายน้ำให้ลูกชายเล่นซะเลยค่ะ
และที่บอกว่าคุณพ่อเขาลงทุนเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
อันนี้มันอยู่ในคอนโดอยู่ในบ้านเนี่ยบ้านเล็กเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย
แต่ดูความสุขที่มันแบบใหญ่ครับบ้านกันเลยค่ะ
ไปดูกันหน่อยจ้า
พื้นเลอะก็เช็ดได้แต่ความสุขของลูกเนี่ยขาดหายไม่ได้